เอาเมื่อวานนี้นะคะดาวพาคุณผู้ชมไปบุกไปตุลุยที่ชุมชนบ้านคูบัวค่ะ
ไปดูศิลปะวัฒนธรรมไทยยวนที่จังหวัดราชบุรี
เมื่อวานนี้เกริ่นไว้ว่าผ้าสิ้นตีนจกผืนละเป็นหมื่นเนี่ย
อยากดูเหลือเกินว่าเขาทำยังไงยากแค่ไหนถึงผืนและเป็นหมื่น
งั้นวันนี้ไปดูพร้อมกันเลยนะคะในช่วง ชุมชนต้องแชร์
สวัสดีค่ะ
ดาวสุภาสรามหาคามิน วันนี้ยังอยู่ที่ชุมชนบ้านภูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เทปที่แล้วเราเจออุบัติเหตุหลงเข้ามาอยู่ในเมืองโบราณ สองร้อย ปีแห่งนี้
เหมือนกับละครเลยนะคะพูดแล้วก็เขิน
เอาเป็นว่าวันนี้ดาวจะพาคุณผู้ชมไปดูของเด็ดของดี
โดยเฉพาะการทำผ้าสิ้นตีนจกที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านคูบัว
เรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวีโอ้ยวี
ขนาดนี้ โอ้ยอะไรเนี่ย เพราะมากเลยค่ะกำนันเพราะมากเลยค่ะเพราะอะไรถึงเป่าคะเนี่ย
เสียงเสียงคุยเรียกนาง มาไหมล่ะ อ่า

รับโอ้ยเกือบเกือบเกือบกำลังทำ

นี่มีลายตรงๆกับลายหยักๆอยากเรียนรู้แล้วล่ะค่ะ
ว่าเขาทำกันยังไงเหมือนง่ายเหมือนยาก
ไม่แน่ใจต้องลองทำค่ะ
กำนันอยากมานั่งด้วยไหมคะ อ่าด้านหลังเลยค่ะเก้าอี้ด้าน
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ?

แม่สังเวียนเอาจ้ามามานั่งนั่งนั่ง

ไม่มี มีแต่ที่กูโบที่เดียว

ลายเสือพัดกร วนๆเมื่อกี้ละคะ

มันลายเกล็ดปลา แม่หนูอยากลองทำแต่ว่า จริงเหรอทำได้จริงเหรอ อ้าวเอาเอา เอาลองขยับดู
วิธีทำแบบนี้เป็นวิธีตั้งแต่โบร่ำโบราณไม่เคยเปลี่ยน

ได้ได้ อ๋อเราทำดีที่สุด
ดีที่สุดแล้ว เอาพอค่ะโอ้ นี่ ลายลายเออลายลาย เก่งเก่งเก่งสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อะไรดีคะกำนัน คิดอยู่ อะหนู
แม่ทำกับดาวทำ แม่หนูขอโทษนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

เพราะว่าสิ้นตีนจกยังหาไม่เจอเลย
กำนันไม่ไปซื้อให้ก็ต้องทำเอง
แม่ เมื่อกี้แก้ไลน์ให้หนูด้วยนะ

หนูต้องไปหาซื้อติมจบต่อนะแม่นะ

ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
อุ้ย อะไรเนี่ยสีสันสดใสเชียว

โมบายดอกเข็มเดี๋ยวนะไม่เห็นมีดอกเข็มเลยเนี่ยคะ

คุณป้าสวัสดีค่ะ คุณป้าชื่ออะไร คะ สวัสดีค่ะ

อันนี้คือผลผลิตที่เหลือจากการทอผ้ามาประกอบ
เพราะว่าถ้าทิ้งไปเราก็เสียดายนะคะ ค่ะ
สิ่งสำคัญของสิ่งนี้เขาจะใช้แทนตุง
ไว้ในงานมงคลประดับบ้านเรือนเนี่ย
เอาไว้กันพูดผีปีศาจ

แต่ที่หนูเห็นตอนนี้ไม่ใช่แค่ทำเป็นตุง มาแปรรูปเป็นปิ่นปักผม
เป็นพัด โอ้ยทำได้

หนูอยากลองทำแล้วล่ะค่ะ มีอะไรที่แบบ แบบไม่ยากไม่ยากค่ะ ไม่ยาก โอ้โห ทำได้เรียบเลย สวยเยี่ยมมาก

นะคะ เรียนรู้การทำดอกเข็มจากแม่แล้วนะ
หนูกำลังหาคนทำสิ้นตีนจก ได้ยินเสียงอยู่ข้างๆบ้านนี้มีนะ
ข้างๆบ้านเนี่ย ฟังสิ ฟังอีกที ปอกอืมปอกแล้วอ่า มีถึงสี่หมื่นนะ
มีน้ำสี่หมื่นนะ มีน้ำสี่หมื่น ด้วย จ้า ว้าย ไปเรียนก่อนหนูไปเรียนก่อน
ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้เออจ้า ตามหาตามเสียงไปเลย
ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะ พี่ผ่อง
อ่านเรียกพี่ผ่องแล้วกันเนาะพี่ผ่องสิ้นตีนจกเนี่ยหนูไปเจอที่ร้านอะ
ราคาเป็นหมื่นเลยอะราคาขยับขึ้นไปนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรอะคะ
ขึ้นอยู่กับการทอการใช้เวลาแล้วก็ไหมค่ะ มีขั้นตอนง่ายๆให้หนูลองทำ
เนี่ยค่ะ อะไรคะเนี่ย อันนี้คือดอกบานชื่น
นี่ต้น สองสองอย่างเงี้ยแล้วก็สาม สองเอาสองขึ้น สอง สาม คุณผู้ชมคะ

ใช้ทั้งสมาธิความชำนาญฝีมือทุกอย่างเลยที่ดาวไม่มี
ตัดสินใจว่าไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวจะสร้างความเสียหาย
ให้กับชุมชนชื่อเสียงของช่องชื่อเสียงของรายการทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่เอาดีกว่านะคะนี่แหละค่ะทำให้ราคาเป็นหมื่น
เพราะต้องใช้ฝีมือและทุกอย่างจริงขอบคุณนะคะ
ไปไกลดีกว่าค่ะ

ขอบคุณมากเลยนะคะงั้นวันนี้หนูไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ แค่นี้ถ้า

ประทับใจสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่นี่น่ารักมาก
ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มที่มีให้แก่ผู้ที่มาเยือนอย่างดาว

ที่ถือว่าเป็นแบบฉบับไทยยวนขนาดแท้
ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสเดินทางมาสัมผัสชุมชนแห่งนี้เหมือนดาว
จะรู้สึกอบอุ่นจนไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน

กับชุมชนบ้านครูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ชุมชนในฝันของใครหลายคน
สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชม

วันนี้ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีค่ะ โอ้ย เอาละครับโอเค
นี่เหรอ

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์